กลับมาสนุกสนานกันต่อนะครับกับรายการอบตมหาสนุก
และช่วงนี้นะครับใครจะคว้าเงินหมื่นนะครับกับช่วงอบต.ขอปรุง
ง่ายๆนะครับผมทำอาหารพื้นบ้านของท่านนะครับช่วงชิงเงินสนับสนุนอบต หนึ่งหมื่น บาท

เป็นเงินของท่านนายกอบตเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องต้องเงินทางรายการเรา ไม่ไม่

ครับ เอ้าแนะนำกรรมการเห็นกันแล้วนะครับ
ท่านแรกนะครับผมเป็นประหลัดอำเภอเมืองปราจีนบุรีนะครับ
คุณวินัยจินดาราครับสวัสดีครับ

ประหลัดหนุ่มเลย ยี่สิบ
เสียงที่หุยเสียงที่หุยเนี่ยไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเสียงวัยรุ่นเลยนะ

มีเมียยัง มิด เสียงเสียง มีแล้วครับ

อาหารเรื่องเอาของอาหารภรรยาเนี่ยทำให้ทาน

ก็บ้างครับมีบ้างครับ บ้าง
ปกติกินกินที่บ้านหรือว่าไปกินข้างนอก
ถ้าบอกว่ากินนอกบ้านนี่จะมีปัญหา
กินนอกบ้านเนี่ยไม่ได้ไม่ใช่ว่าแอบไปกินนอกบ้าน
พาแฟนไปกิน ไปกินข้าวนอกบ้านกันบ่อยไหม
ท่านนายกและท่านคณะกรรมการทั้งหลาย

จะคล้ายๆกระสือตอนคืนจะถอดตัว ใช่มันจะมีไฟวาบวาบจะบ้าเหรอ กระสังเป็นผักชนิดหนึ่งเป็นผักพื้น บ้านของอะไร นั่นหอยสังไม่ใช่หอยกระสัง ครับ ครับ ไม่หอยหรือเปล่าครับกระสังเนี่ยหอยหอยอ๋อครับครับ เฮ้ย ท่านประหลัด เว้ยมีเล่น มุก เว้ย มุกประหลาด น่ารัก มาก ท่านประ

ลับความอร่อยอีกนิดหน่อยครับนั่นก็คือหมูหยองจากนั้นเนี่ยก็คลุกเคล้าให้เข้ากันรับรองเลยครับว่าอร่อยเลิศชวนน้ำลายไหลกันเลยทีเดียวครับ
แวบมาทำความรู้จักกับเมนูขอปรุงกันในวันนี้แล้ว
ว่าแต่แม่แม่ที่จะมาปรุงล่ะครับอยู่ไหนกันล่ะเนี่ย
รู้จักผู้เข้าแข่งขันของเราก่อนนะครับ มีอยู่สองทีมคือทีมสีส้มและทีมสีฟ้าค่ะ
เย สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะน้องพล้ อยสวัสดีจ้า น้องฟอยสวัสดีครับ
น้องพลอยของเรานะครับผมแต่ละ ท่านนะครับผม ค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวครับจะ ทำ เอ่อจะไปหาผักหาหญ้าอะไรกันไหวไหมครับ นี่ ดู หน้าตาซะก่อน
ลมแดดจะกินก่อนไหมครับผมแต่ละคน
แข็งแรงนะ แบบนี้นะโอ้โหกระฉับกระเฉ แข็งแรงนะ
คุณแม่คุณแม่มาจากไหนครับ

มาจากกลุ่มสมุนไพรค่ะ มาจาก

ดูเหมือนทุกคนอืมอ๋อแล้วแต่เออ
ใครจะเป็นก็เป็นเถอะคุณไม่เป็นหรอกหัวหน้า

หัวหน้าเนี่ยมันเป็นที่เชิดชู
จะมา แบบเออ เอาหัวหน้าออกมา เลยจ้ะ

คุณพี่ออนอนงตอนที่ได้นางงาม
ตอนนั้นเป็นเป็นยังไงบ้างครับ

เขาบอกว่าลีลาเขาดีมากเลยค่ะ

เรื่องอาหารเนี่ยช่างมันเรามาแข่งกันเล่นๆ

มา โอ้โห มาหมดเลย

คิดว่ามาแข่งเต้นกันซะละมั้งครับ
ย้ำนะครับว่าวันนี้เนี่ยเรามาแข่งกันทำอาหารด้วยกระสัง
ซึ่งกระสังเนี่ยก็คือพืชที่ตอนเด็กเราเอามาทดลองวิทยาศาสตร์นั่นเองล่ะครับ
บางท่านจำไม่ได้ เราเคยได้ยินได้เรียนรู้กันมา ค่ะ

เคยค่ะ เคยเรียนที่เขาใช้ต้นกระสังเนี่ยค่ะ มาจุ่มสีเป็นสี เขียว สีส้ครับ อ่า
ต้นกระสังมีคุณสมบัติในการดูดน้ำสีขึ้นมาในการทดลองวิท่ ยาศาสตร์ของเด็กใช
ถ้าเด็กๆนะครับจำได้รุ่นๆเนี่ยก็จะมีเขาเอาไปแช่น้ำปุ๊บ
มันก็จะดูดสีขึ้นมาสีเขียว สีแดง สีส้มก็ขึ้นมา ใช่
เพื่อให้เห็นว่าน้ำต้นพืชเนี่ยมัน ดูด น้ำขึ้นไปถึงไหน ดูด น้ำ
เอามาดูว่า เจ้าหน้าตา อะ
กระสังอะ มีแต่กระด้ง
ใจเย็นครับพี่ลิงใจเย็นครับ
นี่แหละคือสิ่งที่ชาวบ้านต้องออกไปตามหากันเอาเอง
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ส่งตัวแทนออกมาทีมละสองคน
ไปเก็บกระสังเพื่อกลับมาทำอาหารในเกมที่มีชื่อว่า
ยำกระสังภูมิใจเสนอกันเลยครับ
เอาละเดี๋ยวได้ชิมแน่นอน
งั้นพร้อมแล้วทั้งสองทีม ไปหาเจ้าต้นกระสังมาทำยำกันครับ
พร้อมแล้ว เชิญ
และแล้วก็ได้เวลาที่รจนาต้องออกไปหากระสัง
เฮ้ยไม่ใช่ครับได้เวลาที่แม่แม่ทั้งสองทีมเนี่ย
ต้องออกไปตามหาผักกระสังที่บ้านดงบัง
เพื่อนำกลับมาทำยำกระสัง
แต่การตามหาเจ้าผักกระสังนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายครับคุณผู้ชม
เพราะเจ้าผักกระสังเนี่ยมันจะแอบซ่อนเราอยู่ในพื้นที่แบบนี้

ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บ้านสมุนไพรดงบังแล้วนะคะแล้วเมื่อกี้แม่แม่เขาก็ถามคุณลุงสมัยแล้วนะคะ
ว่าผักกระสังอยู่ตรงไหน
ตอนนี้ชาวบ้านทั้งสองทีมครับ
ก็ออกตามหากระสังกันแล้วล่ะครับ
ซึ่งน้องพลอยของเราเนี่ยก็ขออาสาช่วยแม่เขาเก็บกระสังกันด้วยล่ะ
ว่าแต่หน้าตาของเจ้ากระสังเนี่ยมันเป็นยังไงล่ะครับน้องพลอย

ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ ค่ะ ไม่ใช่นะ

เรายังไม่ถึงผักกระสังเลยค่ะ ต้องหาค่ะ

ตอนนี้ดูเหมือนว่าแม่ทีมสีส้มเขาจะเจอผักกระสังแล้วนะคะ

หน้าตาเขาหน้าตาเขานี่ค่ะ
แล้วเรามีวิธีการสังเกตว่าหน้าตามันจะแตกต่างกับวัชพืชยังไงคะ

หน้ามัน คือมันเป็นความเคยชินของพวกเราอะค่ะ
กว่าจะหากับเขาเจอสักต้นเนี่ยเหงื่อตกไปหลายหยดเลยนะครับ
ก็เพราะหน้าตาของเจ้าผักกระสังเนี่ย
มันเหมือนกับต้นย่าทั่วไปนั่นแหละครับ
หากดูไม่ดีเนี่ยงานนี้เนี่ยอาจได้กินต้นไม้ใบย่าแทนก็ได้นะครับ
โอเคค่ะตอนนี้นะคะแม่ทีมสีส้มเขาเจอผักกระสังแล้ว

แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าสีฟ้าจะหาผักกระสังเจอหรือยัง

อ่าหนูเจอแล้ว อันนี้ใช่ไหมจ๊ะ
แม่ แม่ร้องเพลงหน่อยมีความสุข

กิโลละร้อย

ก็ใช่นะสิครับเพราะว่าผักกระสังเนี่ยมันมีประโยชน์มากมายไงน้องพลอย
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทั้งสองทีมครับก็ก้มหน้ากันตามหากระสังกันอย่างขมักเขม้นเต็มกระบุงเลยล่ะครับ
แบบนี้เนี่ยคงจะเอากลับไปทำยำกระสังแบบหนำใจเลยล่ะครับ เอาละตอนนี้นะคะแม่ๆทั้งสองทีมทั้งสีส้มแล้วก็สีฟ้าได้ผักกระสังกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเราไปทำยำผักกระสังกันเลยดีกว่า เดี๋ยวกลับไปหาพี่ลิงที่อบตกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ตอนนี้แม่ๆทั้งสองทีมเนี่ยครับก็ได้ผักกระสังตามที่ต้องการเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ
เหลือแค่นำไปยำกับสร้างสรรค์การนำเสนอให้ถูกใจท่านคณะกรรมการ ว่าแต่ทั้งสองทีมเนี่ย
จะเตรียมทีเด็ดกลเม็ดอะไรช่วงหน้ารู้พร้อมกันครับ